แล้วสิ่งที่นายกรัฐมนตรีแล้วก็อาจารย์วิษณุเครืองามแถลงเมื่อวานนี้
หลายคนรอคอยสุดท้ายแล้วการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
จะเข้าระยะสามหรือยังเข้าไม่เข้าระยะสองระยะสาม
สุดท้ายแล้วยังคงอยู่ที่ระยะสอง
ส่วนการปิดประเทศต้องปิดไหมเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะ
ว่าจะไม่มีมาตรการการปิดประเทศแต่ผู้ว่าบุรีรำบอกว่าก็แล้วแต่
เพราะจังหวัดบุรีรำนะคะประกาศเลยบอกว่า
หลังจากที่เมื่อวานนี้ประชุมกันผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำค่ะ
นายทัชกรหัตถาธยากุลบอกว่าที่ประชุมมีมติปิดเมืองบุรีรำ
โดยจะคัดกรองทุกคนที่จะเข้ามาในพื้นที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
จะมีมาตรการที่เข้มงวดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าจังหวัดบุรีรำเป็นจังหวัดแรก
ที่ใช้ยาแรงแบบนี้นะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
แต่ถามว่าบุรีรำเจอเจอหรือยัง
คนที่ป่วยเป็นโรคโควิดตอนนี้ยังไม่มีนะคะ
ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเขาก็เลยบอกว่ากันไว้ดีกว่าแก้
ว่าราชการบอกว่ายอมเจ็บแต่เพื่อจบ
เพราะฉะนั้นแล้วโรคโควิดอย่ามาก้ำกลาย
ที่จังหวัดบุรีรำนะคะจังหวัดบุรีรำเป็นจังหวัดแรก
ล่าสุดมีรายงานข่าวแล้วนะคะจังหวัดที่สองคือจังหวัดอุทัยธานี
เรื่องนี้เปิดเผยมาจากคุณชาดาไทเศษนะคะ
เอาล่ะก็เป็นยาแรงที่พ่อเมืองบุรีรำเขาประกาศออกมานะคะ